ใช้เป็นพระที่นั่งราชบัลลังก์
เวลาเสด็จออกท้องพระโรงจะเรียกว่า
พระที่นั่งพุทธตานกาญจนสิงหาสน์
แปลว่าพระที่นั่งที่มีฐานแข้งสิงห์
ประดับด้วยลายดอกพุตาล
พระที่นั่งองค์นี้สร้างขึ้นเป็นที่ประทับ

ประดิษฐานเหนือพระราชบัลลังก์
ฉัยมไหสุริยพิมาน

เพราะพบอยู่ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษรัชกาลที่สอง
เป็นพระที่นั่งสำหรับพระมหากษัตริย์
ประทับห้อยพระบาทเหนือพระแท่นเป็นที่ประทับ

และมีกระ คอร์ดไหมมีการ์ดหรือเปล่า สองฝั่งไม่เคลือบ กินอีกนิดนึงก็ได้นะตรงนี้ถ้าเล่นนะคะ

แต่อันเนี้ยมันจะไม่มีกระพริบนะ จ้า
มันจะเป็นแค่เหมือนครึ่งๆเฉยๆอะค่ะพี่ จ้า

เลยนะ

ส่วนข้อมีการหรือเปล่า
ส่วนข้อมีการหรือเปล่า
ส่วนข้อมีการหรือเปล่า
ส่วนข้อมีการหรือเปล่า
ส่วนข้อมีการหรือเปล่า
เป็นไร

ของเมาอีกคนอีก

โอ้เอ้ย

ส่วนข้อมีการหรือเปล่า